ดูข่าววันนี้อยากจะแจ้งเรื่องนี้ก่อน
แจ้งปรากฏการณ์สำคัญคุณผู้ชมครับปรากฏการณ์สำคัญนี้ก็คือ
การผนึกกำลังกันของสองยักษ์ใหญ่ฮะเครื่องดื่มคาราบาลแดงจับมือกับไทยรัฐกรุ๊ปครับ
จัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนครับ
แคมเปญเบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองที่จะช่วยให้คนไทยนะครับ
ไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพครับ ค่ะก็ร่วมลุ้นนะคะ
เป็นผู้โชคดีที่จะได้จะได้รับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นนิวคลิกหนึ่งสองห้า
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหาซื้อที่ไหนไม่ได้
จำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะคะพร้อมทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อีกสามรางวัลทุกเดือนค่ะกติกาง่ายค่ะ
คุณผู้ชมแค่เขียนบีบส่งร่วมรายการได้ทั้งสองฝานะคะ
หนึ่งฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วบีบให้แน่นค่ะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองครับให้เขียนคำว่าตับครับนะฮะ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกันนะครับ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วบีบให้แน่น
นำส่งกล่องชิงโชคณร้านซีเจมอร์นะครับ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือจะส่งไปที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ
ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ
สามารถติดตามประกาศผู้โชคดีนะครับได้ทุกวันนะครับ
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีประกาศผู้โชคดีคนแรกนะครับ
ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ
คุณผู้ชมยังมีข่าวดีจากคาราบาวมาฝากอีกค่ะล่าสุดคาราบาวแดงประกาศยืนยันราคาขายที่สิบบาทเท่าเดิมนะคะ
โดยคุณกมลดิตสมุทรโคจรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาล
รุ๊ปจำกัดมหาชนระบุว่าท่ามกลางสถานการณ์ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น
จากสภาพเศรษฐกิจที่ยังย่ำแย่รวมไปถึงต้นทุนการผลิตสินค้าที่สูงขึ้น
จนทำให้หลายๆแบรนด์ต้องปรับราคาขายขึ้นไปแล้ว ในส่วนของคาราบาวแม้จะประสบกับภาวะต้นทุนการผลิตสูงขึ้น
ต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบต่างก็ปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่คาราบาลในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลกที่มีโรงงานผลิตของตัวเองอย่างครบวงจร
มีหน่วยงานดูแลธุรกิจทำให้สามารถควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่าย
และยืนราคาขายได้ที่ สิบ บาทเท่าเดิมค่ะ แถมฝาคาราบาวยังสามารถส่งมาลุ้นรถมอไซค์และทองล้านอีกด้วยค่ะ
อย่าพลาดกันเลยนะฮะเอาละ